แล้วก็มีการจับกลุ่มบุคคลอันตรายนายนี้
เพราะว่าผู้ชายที่ก่อเหตุ
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ผมเล่าข่าวให้ฟังว่าตีหนึ่งกว่า
ไปก่อเหตุแทงเด็กปั๊มน้ำมัน
ซึ่งเป็นปั๊มอยู่ที่ริมถนนปฐุมธานีสามโคก
ที่ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีจนเสียชีวิตนะครับ
หลังก่อเหตุแล้วเขามาก่อเหตุในช่วงเช้าอีกครั้ง
เพราะว่าตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งว่าผู้ชายรายนี้นะฮะ
ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตคุณเท่ากับตั้งแต่เมื่อคืน
จนกระทั่งถึงเช้าก่อเหตุฆ่าคนตายไปแล้วสองศพนะครับ
โดยตำรวจสพสามโคกระดมกำลังเจ้าหน้าที่
ปิดล้อมพื้นที่หมู่สามตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงหญิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิต
และคนก่อเหตุยังวนเวียนไปมาอยู่ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ตอนแรกยังไม่สามารถที่จะเข้าตรวจสอบศพได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกำลังฝ่ายปกครองและอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง
ได้ทำการปิดกั้นพื้นที่เพื่อเร่งจับตัวชายคนดังกล่าวนะครับ
ที่เกิดเหตุพบว่าชาวบ้านกำลังจับกลุ่มยืนคุย

พร้อมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายยังมีอาวุธปืน
แล้วก็เดินถือปืนไปมาอยู่บริเวณโดยรอบแถวนี้
แล้วก็ยังก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสามนัด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันชาวบ้านไม่ให้ทุกคนเข้ามา
ยังพื้นที่ที่ถูกควบคุมเอาไว้นะครับ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตนะฮะนอนอยู่บนเปรย์ใต้ถุนบ้าน
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะฮะ

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวมะลิวัลแสงจันทร์อายุ สี่สิบ ปีนะครับ
สภาพศพนอนอยู่ในเปรย์ถูกอาวุธปืนยิงที่หน้าผากซ้ายหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่นะฮะในตอนแรกยังไม่สามารถเข้าไปชนะสูตร
แล้วก็ตรวจสอบได้นะครับเพราะกลัวว่าเนี่ยคนร้ายเนี่ย
จะยังแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่านะฮะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังในการปิดล้อม
แล้วก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
ก็ต้องรีบนำตัวนะครับพร้อมยึดอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
เพื่อนำตัวของผู้ชายคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพักทันทีนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุก็คือนายสารวุฒิขันเสบรี
หรือว่านายเต้ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
จากการสอบถามนายจักรพงศ์มีภูลสามีของผู้เสียชีวิต
ลายล่าสุดก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนั้นเขาได้เข้าห้องน้ำอยู่
แล้วก็ภรรยานอนเล่นอยู่ที่เปรยวน
จากนั้นได้ยินเสียงภรรยาตะโกนถาม
ถามว่าใครใครเข้ามาบ้านนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทันที
ทีนี้ครับตัวผู้เป็นสามีก็รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็วิ่งมาดูที่เปรย์ที่ภรรยานอนอยู่
ปรากฏว่าภรรยาถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
แล้วก็เห็นคนร้ายรีบวิ่งหลบหนีออกไปจากบ้านนะครับ
ทีนี้ตำรวจนำตัวของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายสารวุฒิขันเสรีหรือว่านายเต้ยนะฮะ

ก็ได้ข้อมูลแบบนี้ว่านายเต้ยเนี่ยนะฮะ
ได้ก่อเหตุแทงนายสารวุฒินาควิชัยพนักงานปั๊มน้ำมัน
เสียชีวิตเมื่อคืนนี้อย่างที่เราเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
และทีนี้ครับเท่ากับว่าเป็นสองเหตุที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าฆ่าไปสองศพ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปทำแผนที่บ้านของที่เกิดเหตุก่อน
ก็คือบ้านของผู้ตายซึ่งเป็นผู้หญิงก่อน

ก็ต้องมีการไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันริมถนนปฐุมธานีสามโคก

คุณผู้ชมเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ระยะเวลาติดกันเลยจากคนคนเดียวเนี่ยนะคะ